ในช่วงที่กำลังมีงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติอย่างนี้นะครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติก็ได้มีการเปิดเผย
ผลสำรวจสถิติการอ่านหนังสือของคนไทย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็พบว่า
คนไทยใช้เวลาอ่านหนังสือกันมากขึ้นนะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังมีคนที่ยังไม่อ่านหนังสือ
คิดเป็นถึงเกือบ๑ในสี่ของประชากรทั้งหมด
และเมื่อเราเจาะไปดูกลุ่มวัยรุ่นไทยก็จะพบว่า
ให้ความสนใจอ่านสื่อสังคมออนไลน์สูงสุด
ขณะที่หนังสือเกี่ยวกับศาสนา
ได้รับความสนใจน้อยที่สุด
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
สำนักงานสถิติแห่งชาติเปิดเผยผลการสำรวจ
การอ่านหนังสือของประชากรในประเทศไทย ปี สองพัน
โดยผลการสำรวจดังกล่าวพบว่า
ในปีที่ผ่านมาสถิติการอ่านของคนไทยอายุ หก ปีขึ้นไป
เพิ่มขึ้นถึงร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด
หรือประมาณ สี่สิบแปดล้านสี่แสนคน
โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยใช้เวลาอ่านหนังสือประมาณ หกสิบหก นาทีต่อวัน
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่อยู่ที่ สามสิบเจ็ด นาทีต่อวัน
ซึ่งผลสำรวจนี้ทำให้วาธกรรมที่ว่า
คนไทยอ่านหนังสือปีละแปดบรรทัศน์ได้ถูกหักล้างลง
แต่เมื่อพิจารณาจากสถิติการอ่านของวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี
พบวัยรุ่นไทยให้ความสนใจอ่านอะไรมากที่สุด สาม อันดับแรกได้แก่

และหนังสือความรู้ทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ
ขณะที่หนังสือเกี่ยวกับศาสนาได้รับความสนใจจากวัยรุ่นน้อยที่สุด

สะท้อนให้เห็นว่าวัยรุ่นไทยให้ความสนใจโซเชียลมีเดียมาก
แต่สนใจศาสนาในปริมาณที่น้อย
ขณะที่ประเภทของสื่อหรือช่องทางที่คนไทยใช้เข้าถึงการอ่านนั้น
อันดับแรกคือสื่อหนังสือและสื่ออิเล็กทรอนิกส์
โดยสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้นแบ่งแยกเป็นประเภทต่าง
ได้แก่ สื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ อีบุ๊ก และอีเมลตามลำดับ
ส่วนสถานที่ที่คนมักจะอ่านหนังสือมากที่สุดได้แก่
ที่บ้านที่ทำงานและสถานที่เอกชน
จากนี้ยังพบข้อมูลที่น่าสนใจจากผลสำรวจครั้งนี้ว่า
มีคนไทยบางส่วนไม่อ่านหนังสือ
ซึ่งคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดสาม ของประชากรไทย

อาทิ ชอบดูโทรทัศน์ ไม่มีเวลาอ่าน ไม่ชอบอ่าน และสายตาไม่ดี
ทั้งนี้ข้อมูลสถิติระบุว่าวิธีการรณรงค์ให้คนรักการอ่านที่ดีที่สุด
คือการปลูกฝังให้รักการอ่านผ่านพ่อแม่และครอบครัว
ให้สถานศึกษามีการรณรงค์ส่งเสริมการอ่าน รูปเล่มและเนื้อหาที่น่าสนใจ
หรือใช้ภาษาง่ายส่งเสริมให้มีห้องสมุดเคลื่อนที่ มุมอ่านหนังสือในชุมชน
หรือพื้นที่สาธารณะ และทำหนังสือที่สามารถหาซื้อหรือเข้าถึงได้ง่าย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน